คุณผู้ชมครับทุกวันนี้เด็กไทยต้องเจอกับความกดดัน
อยู่ในภาวะของการต่อสู้แข่งขันกันตั้งแต่ยังตัวเล็กนิดเดียวนะครับ
เพราะแม้แต่การสอบเข้าเรียนชั้นป๑
ยังต้องสอบแข่งขันกันอย่างเข้มข้น
เพื่อให้ได้เข้าเรียนในโรงเรียนดี
โรงเรียนชื่อดังตามที่พ่อแม่ผู้ปกครองต้องการ
คณะกรรมการอิสระเพื่อปฏิรูปการศึกษานะครับ
จึงได้ออกมาเสนอแนวคิดในการให้ยกเลิกการสอบแข่งขัน
เพื่อเข้าเรียนชั้นปหนึ่งในโรงเรียนทั่วประเทศเลยนะครับ
แนวคิดในครั้งนี้เป็นอย่างไรไปติดตามจากรายงานครับ รองศาสตราจารย์ดารณีอุทัยรัตนกิจ รองประธานอนุกรรมการเด็กเล็ก ในคณะกรรมการอิสระเพื่อปฏิรูปการศึกษาระบุ
ว่าโดยส่วนตัวไม่เห็นด้วยกับการสอบแข่งขัน

เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการสอบแข่งขัน
เด็กก็จะถูกกดดันจากพ่อแม่
เพื่อเตรียมความพร้อมในการไปสอบ
ทั้งการพาไปเรียนพิเศษไปติวเข้มข้อสอบต่างๆ
ขณะเดียวกันยังมองว่าการสอบแข่งขัน
ก็ไม่ได้เป็นตัวชี้วัดความสามารถรอบด้านของเด็กทั้งหมด
อย่างที่เราบอกว่าเด็กในวัยอนุบาลเนี่ย
เด็กทุกคนมีศักยภาพในการที่จะเรียนรู้สูงมาก

มันไม่ได้วัดความสามารถเด็กเนี่ยได้ รอบด้าน

เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วมันเป็นวิชาการ
ในเด็กเล็กๆเนี่ยเราไม่ได้พัฒนาวิชาการ
แล้วเราพัฒนากระบวนการ คิดกระบวนการแก้ปัญหา
กระบวนการในการที่เขาจะบริหารจัดการชีวิตของเขา
แต่การที่จับเด็กมานั่งสอบแบบเป็นที่เราเรียกว่า
ฟังแล้วก็เขียนตอบอะไรอย่างนี้
มันก็อันที่หนึ่งที่มีผลกระทบ
ก็คือความความกดดันไปไปที่เด็ก
จากความกดดันจากผู้ปกครองแล้ว
ยังมองว่าด้วยระบบการสอบคัดเลือก
ที่มีการแข่งขันค่อนข้างสูง
เลือกเด็กที่ได้เข้าไปเรียนเพียงหลักร้อย
จากเด็กที่สมัครจำนวนหลักหมื่น
การสอบจึงมักจะสร้างความผิดหวัง

ปกติการทดสอบเด็กในการเรียนการสอน

ว่าเขายังทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้
เพราะฉะนั้นการสอบแข่งขันเนี่ย
มันไม่ควรเกิดในในในระดับเด็กเล็ก
โดยเฉพาะเดี๋ยวนี้เราเราลงไปสอบอนุบาลแล้วนะคะ

เราไปสอบเด็กสามขวบเพื่อเข้าโรงเรียนอนุบาลแล้ว
การสอบเนี่ยมันเป็นระบบ
ที่เราเรียกทั่วไปว่าแพ้คัดออก

ก็จะมีเด็กจำนวนหนึ่งสอบได้

เวลาที่จะเข้าสู่สนามสอบเนี่ย
พ่อแม่ก็จะมีความคาดหวัง
พ่อแม่ก็จะใส่ความคาดหวังไปที่ลูก
ลูกเป็นเด็กเก่งนะลูกตั้งใจนะลูกอะไรอย่างนี้

มันมีคนสมัครสอบหลายพันคน
มีเด็กสอบได้อยู่เป็นร้อย
เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กที่สอบเข้าไม่ได้เนี่ย

เขาล้มเหลวแล้วใช่ไหม เขาแพ้แล้วใช่ไหม

ที่ครูบอกว่าเขาเก่งเนี่ยทำไมเขาสอบเข้าโรงเรียนนี้

ปัญหาแรงกดดันจากการเปิดสนามสอบแข่งขัน
เพื่อคัดเลือกเข้าศึกษาต่อระดับอนุบาลและประถมศึกษา

ด้วยการร่างพระราชบัญญัติการปฐมวัยแห่งชาติขึ้น
โดยร่างพรบนี้มีมาตราหนึ่ง
ซึ่งระบุห้ามไม่ให้มีการสอบแข่งขัน
เพื่อเข้าเรียนชั้นป หนึ่ง ในโรงเรียนทั่วประเทศ
เพื่อป้องกันเด็กและลดการสร้างความกดดันในเด็กปฐมวัย
ที่มีอายุตั้งแต่ศูนย์ขวบไปจนถึงแปดขวบ
อย่างไรก็ตามข้อเสนอนี้ยังคงเป็นเพียงร่างกฎหมาย
และมีข้อถกเถียงในหลายประเด็นว่า
ถ้าหากไม่สอบแล้วจะมีวิธีการไหนที่ยุติธรรม
เหมาะสมและไม่กระทบกับความรู้สึกของเด็กมากที่สุด
ซึ่งทางคณะกรรมการอิสระเพื่อการปฏิรูปการศึกษา
จะต้องนำไปพิจารณารับฟังความเห็นอีกครั้ง
ก่อนเสนอครม.ต่อไป